พาคุณผู้ชมไปดูในรั้วโรงเรียนกันหน่อยคุณผู้ชมค่ะ
เหตุการณ์เกิดขึ้นที่นครราชศรีมาแม่เนี่ย
ไปร้องเรียนนะคะบอกว่าครูตีลูกชายของเธอ
ครั้งจนก้นลายลูกเรียนอยู่ปห้า
เพราะว่าสาเหตุก็คือลูกวิ่งเล่นในห้องเรียนค่ะ

อยากดังเดี๋ยวจัดให้ก็เอาภาพนี้มาโพสต์นะคะ
เป็นภาพนักเรียนถูกตีจนก้นลายแล้วบอกว่า

ครูตีเด็กก้นช้ำขนาดนี้ได้หรือเปล่า
ตีตีแรงเกินไปสาเหตุเกิดจากอะไรกันแน่
นะคะผู้สื่อข่าวก็ไปที่โรงเรียนแห่งนี้ค่ะ
ไปพบกับผู้มนุยการโรงเรียนนางประชุมช่ำชองนะคะ
แล้วก็หัวหน้าบริหารงานวิชาการโรงเรียน
พร้อมทั้งเชิญนายประมวลครูที่ตีนักเรียนมาสอบถามข้อเท็จจริงด้วยค่ะ
ครูประจำชั้นป ห้า นายประมวลที่ตีเด็กนักเรียน
ชี้แจงบอกว่าคือในห้องเขาก็จะมีกฎเกณฑ์กัน
เขาตั้งไว้ด้วยกันบอกว่าห้ามวิ่งเล่นในห้องเรียน
ถ้าเกิดว่าใครวิ่งเล่นก็จะถูกตีครั้งหนึ่ง
แล้วครูบอกว่าน้องนิวเนี่ยวิ่งเล่นก็เรียกมาลงโทษ
เรียกก็ไม่ยอมมาเรียกก็ไม่ยอมมา
เรียกไป ยี่สิบหก ครั้งก็นับเพิ่มไปเรื่อยจนครบ ยี่สิบหก ครั้ง
ก็เลยเป็นที่มาว่าทำไมต้องตี ยี่สิบหก ครั้ง
ครูยืนยันบอกว่าไม่ได้มีเจตนาที่จะทำรุนแรง
แต่ตีเพราะว่าให้เป็นไปตามกฎระเบียบที่ตกลงกันไว้
และด้วยความหวังดีอยากให้นักเรียนเป็นคนดีเท่านั้นเอง
พร้อมที่จะไปขอโทษผู้ปกครองค่ะ
วิ่งในห้องคุณครูจะลงโทษนะหนึ่งครั้ง
แต่ในกรณีของน้องนิวก็คือน้องนิวเขา
ผมเรียกเขามาลงโทษแล้วเขาไม่มาเขาวิ่งหนีแล้วเขาดื้อ
ผมก็เลยนับเพิ่มเอาหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้าอย่างนี้นะครับ
แล้วเขาก็ยังไม่มาอีกครับ
นี่นะครับพอจริงแล้วผมก็ผมก็ไม่ได้ตีเขาแรง
ผมก็ตีแค่แบบนี้รัวแบบนี้
ทางฝ่ายโรงเรียนด้านหัวหน้างานวิชาการเนี่ย
ก็บอกว่าได้เรียกครูมาสอบถามแล้วนะคะ
โรงเรียนเองก็รู้สึกเสียใจกับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้น
เบื้องต้นก็เตรียมลงโทษครูคนดังกล่าวตามระเบียบ
แล้วก็จะเยียวยาครอบครัวไม่ให้เกิดเหตุการณ์แบบนี้ขึ้นอีกค่ะ
คุณแม่ของน้องนิวบอกว่าทางผู้บริหารโรงเรียนโทรศัพท์มาคุยแล้วค่ะ

เมื่อยอมรับผิดก็พร้อมที่จะให้อภัย
แล้วก็ทางโรงเรียนก็จะมาขอโทษแล้วก็เยียวยาด้วย
แต่ขอฝากถึงคุณครูบอกว่าไม่ควรตีนักเรียนรุนแรงแบบนี้
เธอเองยังไม่เคยตีลูกหนักแบบนี้มาก่อนเลย
ถ้าตีเพื่อสั่งสอนก็ครั้งเดียวพอให้หลาบจำ
ไม่ใช้ความรุนแรงจะดีกว่าค่ะ